แต่สิ่งที่ทำเนี่ยโอ้โหไม่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง

โดยเฉพาะพาลูกไปชิงทรัพย์คนอื่น

วยี่สิบสามฟอร์ดวยี่สิบสามฟอร์ดสองศูนย์สองสองศูนย์สามวสี่ด้วย ขอซ้ายหยุดรถวางไว้เลยหยุดรถให้รถติดไว้
ล่าระทึกเลยคุณผู้ชมฮะกลางเมืองลพบุรีเลย เห็นไหมเก๋งน้ำตาลน้ำตาลข้างหน้า มา อ่า
ถึงวงเวียนอะพี่เบิร์ตครับก็จอดติดอยู่ใช่ไหมตำรวจเห็นครับ
ตำรวจก็ตามไปตามไปตามไปจนถึงรถของปอนแล้วปอนอยู่ในรถเนี่ย
ขับไปด้วยแล้วก็มีลูกนั่งด้วยแต่บึงหนีไปเลยฝ่าไปเลยครับ
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเขารับแจ้งมาว่า ปอนอะ
คนขับรถเก่งน้ำตาลเนี่ยไปวิ่งราวสร้อยทองของผู้เสียหายไว้
ไอ้ตอนขับฝ่าเนี่ยเกือบชนตำรวจด้วยหลังจากนั้นตำรวจสภ.เมืองลพบุรีก็นี่
ขับตามอย่างระทึกเลย แล้วรถของปอนี่โอ้โหขับ ประมาทหวาดเสียวแล้วล่ะ
พยายามเบียดมอเตอร์ไซค์ของตำรวจให้ล้มด้วยสุดท้ายไปจนมุมครับ
ไปสกัดไว้ได้ที่ซอยจอมพลปหมู่แปดตำบลท่าศาลาในช่วงสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
นี่ปอเรียบร้อยแล้วสิ้นฤทธิ์แล้ว ปอเนี่ยชื่อจริงคือปรัชญาวุฒิ
อายุสามสิบสี่ปีเป็นคนขับนะแล้วก็มีลูกสาววัยสี่ขวบนั่งมาด้วยโอ้โห
สี่ขวบเองเหรอ พาลูกมาด้วยอะ มีปืนเนี่ยแต่ปืนปลอมนะ
ปืนปลอมหนึ่งกระบอกครับแล้วก็มีขนมนิดหน่อย
เหมือนขนมให้เด็กกินอะ อะปอนจะไปไหนมัน
จะไปไหนเนี่ยไปทำอะไรเนี่ยปอนอ้างว่ากำลังจะพาลูกสาวไปทำธุระ
เออแล้วทำไมตำรวจเรียกไม่หยุดอะปอน
ปอนบอกตกใจ ตกใจโดนตำรวจเรียกพี่เบิร์ตตกใจเลย
ก็เลยขับหนีแต่ผมไม่ได้ทำสิ่งผิดกฎหมายนะ
เขายืนยันอย่างนั้น แต่ตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้สักครึ่งชั่วโมงเนี่ย อ่าครับ
รับแจ้งมาจากช่างซ่อมรถยุโรปที่อู่แห่งหนึ่งชื่อว่าช่างไพโรธ
ช่างไพโรธในอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะ
ช่างไพโรธแกบอกว่าปอนเนี่ยนี่มาที่อู่ปุ๊บ
ทำทีมาหาซื้อน้ำยาขัดสีรถแล้วก็ชวนคุย อ้าวช่างไพโรธดูพระเครื่องหน่อยดิ
เออพระสวยดีนะขอดูหน่อยเป็นพระเครื่องหลวงปู่ทวดด้วย โอ้
ช่างไพโรธก็เลยถอดให้ดูถอดให้ดูเห็นว่าเออคงเป็นคอพระด้วยกัน
เป็นเซียนพระด้วยกันถอดให้ดูปรากฏว่าปอนคว้าสร้อย อ่าเดิน
เดินเดินไป ช่างช่างไพโรจน์ยังไง เดินไปนะ
คือเมื่อเมื่อกี้เหมือนเหมือนชี้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เอาไปให้เขาดูหน่อย
หรือยังไงแบบเนี้ยไม่งั้นเนี่ยโอ้โหแล้วช่างไพโรธก็เจ็ดสิบกว่าแล้วอะ
โอ้โหก็เดินตามไม่ค่อยทันอะคุณผู้ชมฮะก็เดินไปเอ๊ะปอมันจะไปไหนนะ
ไปไหนนะไปไหนนะได้คำตอบแล้วปอนมาขึ้นรถตัวเองครับ
ขึ้นรถเก๋งขับไปเลยฮะหน้าตาเฉยเลยไปค้นรถปอนอยู่นานค้นเท่าไหร่
ไม่เจอของกลางนะคุณผู้ชมไอ้ตอนที่สกัดจับได้แล้วนะ

โอ้โหอยู่ในรองเท้าคุณผู้ชมพี่เบิร์ต
แล้วเอาพระเอาพระไปซ่อนในรองเท้าแล้วเหยียบไว้เนี่ยนะ
อย่างนั้นน่ะนี่ตอนแรกถอดข้างขวาก่อนแม่ข้างขวายังไม่มี
ข้างซ้ายเท่านั้นแหละมีเลยคุณผู้ชมพระเลี่ยมทองหลวงปู่ทวดหนึ่ง
ครับแล้วก็มีสร้อยคอทองคำหนักสองบาท โอ้โห อืม
แล้วเมื่อวานทองเท่าไหร่สามหมื่นสี่สองบาทก็เกือบเจ็ดหมื่นอะ
ครับแต่ปอนยังให้การปฏิเสธอีกนะโอ้โห
ขนาดนี้แล้วยังปฏิเสธ นอกจากนี้ครับ ตรวจปัสสาวะ
ม่วงครับคุณผู้ชม อ้าวเสพยามาอีก โดน โดนคดีเสพยาไปอีกหนึ่งข้อหา อ้าว ไปอีกเรื่องแล้ว
ต่อมาเนี่ยภรรยาของปอนก็มารับลูกสาวไป
ภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าปอนสามีเธอเนี่ย
เป็นอดีตพนักงานขับรถราชการ

โดนฟันคอไปตัดเส้นประสาท

เคยลักทรัพย์ชาวบ้านมา แต่เคลียร์กันได้ โดนเส้นไหนวะ
ส่วนครั้งนี้ภรรยาบอกก็ปล่อยตามกฎหมายแล้วกัน

คือบอกว่าไม่ใช่ของผม

เขาจริงของช่างไพโรธไง นี่แหละคุณผู้ชม